เอาล่ะยังกินกันอย่างต่อเนื่องกินขนมกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะพา

ไม่ต้องไปญี่ปุ่นเมืองไทยแล้วนี่แหละ

โตเกียวที่นี่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี
เขาบอกว่าชิ้นเนี่ยนะเริ่มเทิม

ไม่ใช่เขาว่ามันถูกใจ
วัยรุ่นแถวนั้น นี่นี่เบอร์เริ่มจริง
มาดูโตเกียวกันก่อน
เห็นไหมล่ะครับขนมโตเกียวชิ้นใหญ่เบอร์เริ่ม
อยู่ที่หน้าโรงอาหารมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานี
ใหญ่จนเหล่าบรรดานักศึกษานะครับ
เขาต้องมาอุดหนุนแล้วก็ถ่ายลงไปในโลกโซเชียล
ก็ดังกันใหญ่แล้วครับแล้วแต่ละคนที่มาทาน
โอ้คือเอาจริงนะวัดน่าจะเอาแขนวัด
กับขนมโตเกียวดิฉันว่าน่าจะยาวพอแขนน้องเขาอะ
โอ้ครับน้องเขาก็เข้าใจเลือกที่จะทานนะฮะ
ทานอย่างนี้แล้วจะหน้าตาแบบนี้เหรอคุณ?
โอ้เขาว่ากันว่า ทานแล้วจะสวยก็เลยมาต่อคิวกันเต็มไปหมดเลยมั้ง
เขาบอกว่าร้านนี้ขายตั้งแต่ราคาสามบาทห้าบาท

คือที่มีไอเดียแบบนี้เพราะว่าน้องหนูเนี่ยนะ
เขาบอกว่าขอแบบจัดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลยพี่
พี่เขาเลยเอางั้นถาดพี่มีอยู่เท่านี้พี่ใส่เต็มเลย
เอาแบบเต็มถาดเลยเป็นเต็มกระทะเลย

เออดูสิเอาไปลองฟังเสียงหน่อยครับ
ก็คือเขาไม่เหมือนร้านอื่นค่ะ ก็คือจะมีแผ่นเล็กให้เราเลือกอะไรแบบเนี้ยค่ะ จะสั่งแบบไหนก็ได้อะค่ะ แปลกๆแปลกแนวออกไปค่ะ แปลกสุดนี่มีเป็นยังไงครับ ที่เราที่เราเห็น ก็แผ่นใหญ่อะไรแบบเนี้ยค่ะ ใหญ่ๆยักษ์มากเลยที่ว่าเขาแชร์กันเยอะๆในเฟซอะค่ะ ใช่เพราะว่าปกติไปสั่งร้านอื่นเขาก็จะหกสิบบาทก็ได้นิดเดียวอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าร้านนี้ใหญ่มากค่ะ
นี่ไงเขาติดใจที่ปริมาณมัน
ใหญ่มาก ให้เยอะใหญ่โตมาเริ่มเทิมทานกันเลย
หลายคนอิ่มน้ำสำราญสนุกสนานเลยทีเดียว

เครื่องยังแน่นเลยอันใหญ่นี่โห
ไม่ต้องสืบเลยว่ากินกันทั้งตำบล
ขนาดนั้นเลยถูกใจวัยรุ่นวัยโจแถวนั้นแหละคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักเนี่ยเขาบอกว่า
ให้ไอเดียบันเจิดกับทางพ่อค้ามาแล้วใช่ไหม
แล้วก็ตั้งชื่อให้ด้วยว่า
เป็นที่มาของขนมโตเกียวใหญ่ยักษ์มาจนถึงทุกวันนี้
ลองฟังเสียงพ่อค้ากันบ้างครับ
อันนี้มันเป็นความคิดของลูกค้าเองครับ
ลูกค้าอยากจะได้อันใหญ่ก็ต้องทำให้ตามจำใจลูกค้า
ก็เลยเกิดเป็นลูกค้าตั้งให้ว่าเป็นโตเกียวยักษ์โตเกียวใหญ่อย่างนี้
แต่ความจริงแล้วผมไม่ได้คิดว่าจะทำมันใหญ่หรอกมัน
มันมีลูกค้าแนะนำมาเรื่อยๆ
มหาลัยเราเนี่ยเด็กก็อยากได้อันใหญ่อย่างนี้ก็เลยต้องทำให้
ตอบรับดีไหมในการทำ
ก็ได้ก็ดีอยู่ครับก็มีพวกที่เคยมากินกันนี่แหละ
ผู้ที่รุ่นนี้จบรุ่นหน้าก็เข้ามาใหม่อย่างนี้ครับ
ก็กินไปเรื่อยๆทุกรุ่นทุกรุ่นต้องให้ทำแบบนี้ทุกรุ่นเลย
ใช่ค่ะละเอียดหมดป่นปี้ด้วย
ไม่ใช่ตำครกนานอย่างนั้นปะโถ
หมายถึงตำนานพูดถึงต่อยาวไปเรื่อยนะครับ
แล้วก็แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นของนักศึกษามหาลัยนี้เนี่ยเขาก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดี

นี่วัยรุ่นชอบนะแบบใหญ่เยอะแน่น